แต่ว่าตอนนี้ฉันก็เริ่มเริ่มถอยแล้วใช่

ไอ้คันนี้เล่นโปเกมอนชัวร์เลยเนี่ย
ดีนะเราขับมา ช้าหน่อย ถ้าเรา มาเร็วเราซวย เลยอะ อันนั้น โชค ดีอะเออ
คันขาวป้ายแดงจับโปเกมอนชัวร์นี่มีเสียงออกมาด้วย
เป็นนาทีเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉียวชนกันที่ย่านรังสิตคลองสอง

เหตุเกิดขึ้นตอนกลางคืนฝนตกด้วยนะคะ
เริ่มจากรถเก๋งสีขาวป้ายแดงคันนี้ขับอย่างช้าในเลนซ้ายค่ะ
แล้วก็มีรถเก่งอีกคันนึงขับตามหลังมา
แต่ว่าจู่ค่ะรถเก่งคันนี้ก็ขับเปลี่ยนเลนกระทันหัน

ทำให้กระบะสีดำที่ขับตามมานะคะถึงกับเบรกเอี๊ยด
แล้วก็เสียหลักหมุนคว้างอยู่กลางถนน
เพราะว่าเขาก็เขียนขึ้นมาด้วยบอกถนนลื่นนะคะฝนตก
ยังไม่จบเท่านั้นมีฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งที่อยู่ในเลนขวาสุดเนี่ย
เบรกไม่ทันชนเข้ากับกระบะอย่างจังค่ะ
ส่วนรถต้นเหตุก็ขับจากไปไม่ได้หยุดรถ
กำลังล่าโปเกมอนอยู่เดี๋ยวโปเกมอน หายมั้งนะคะ อืม ไม่
คันคันสีขาวที่เขาบอกว่าน่าจะเล่นโปเกมอนจอด
แต่ว่าคันที่เปลี่ยนเลนออกมาขับไปเลย

อ้างว่ารถเก๋งป้ายแดงคันแรกคงกำลังจับ
เกมอนขับช้าๆน่าจะหมุนโปเกสต็อปอยู่ คันต่อมาคงจับเสร็จแล้วก็ขับขวา
ออกขวามานะคะไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยแล้วจะขับเข้าเลนกลาง
แต่ถึงจะเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ดูรถเลย ทีนี้รถกระบะที่อยู่ในเลนสองเนี่ย
ขับตามมาเบรกเอี๊ยดฝนตกถนนลื่นรถหมุนขวางกลางถนน
รถฟอนจูเนอร์ซวยขับเลนขวามาชนกระบะเข้าเต็ม
ถุงลงทำงานท่าทางเจ็บไม่มากส่วนคนที่ขับกระบะน่าจะช็อก
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็เจ้าของคลิปบอกด้วยนะคะ
บอกว่าโทษโปเกมอนไว้ก่อน เพราะตรงนั้นมีโปเกสต็อปและโปเกมอนยิมจริงๆ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะสอบถามไปยังเจ้าของคลิป
ซึ่งก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ เก้า สิงหาคมเวลาประมาณ สี่ทุ่มนะคะ
หลังจากเกิดเหตุก็ได้จอดรถลงไปช่วยเหลือแล้วก็ได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้คนขับกระบะสีดำ
เนื่องจากมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถนะคะ โดยอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายก็คือคนขับกระบะค่ะ
รวมถึงรถเก๋งเองก็มีพฤติกรรมขับรถช้ากว่าปกติ เบรกเป็นพักๆ คาดว่าน่าจะจะจอดรถเล่นเกมนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังกันด้วยค่ะ

ยังไม่ได้ยืนยันหรอกนะว่าเล่นหรือว่าไม่เล่นถ้ารถสีขาวป้ายแดงดูอยู่ส่งไลน์มาบอกก็ได้นะชี้แจง